เรื่องของศาลแล้วเนี่ยนะพาไปดูอีกหนึ่งพิธีกรรมโบราณกันหน่อย
เขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมของชาวไทยเชื้อสายเขมร
แต่พิธีกรรมนี้มีการขึ้นไปเหยียบบนศาลค่ะ
นี่คือพิธีโจรมะมวดนะคะ
พิธีนี้เนี่ยเป็นพิธีกรรมโบราณที่อยู่คู่กับชาวเขมรในถิ่นไทยอย่างเช่น
จังหวัดสุรินบุรีรำและศรีสะเกดมายาวนานแล้ว เออทำแบบนี้แหละ แล้วเขาต้องปีนขึ้นไปอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วเพื่อทำมาเพื่ออะไรรู้ไหมคุณ
เขาจะทำเพื่อรักษาผู้ที่เจ็บป่วย
ทางแพทย์โรงพยาบาลเขาบอกหาสาเหตุไม่เจอ

พิธีนี้เนี่ยนะคะก็เป็นพิธีสุดท้ายของชาวอีสานใต้
ที่จะใช้รักษาผู้ป่วยที่แบบ
ไม่รู้จะหาทางยังไงแล้วอะ

เพลงพื้นบ้านอีสานใต้
เอามาเล่นเป็นดนตรีประกอบการทำพิธีเข้าทรงเลย
คุณดูเขารำอะไรยังไงคะคุณ

แน่ใจแต่ว่ารักษณะท่าทางก็เป็นแบบ

แล้วเพลงก็คือเหมือนร่ายรำประกอบเพลงไปมากกว่า
อาจจะไม่ได้มีท่าตายตัวนะคะ
นี่แหละคุณแล้วดูนะที่เห็นในคลิปเนี่ย
เป็นสารพระภูมิของเจ้าของบ้านที่เขาเจ็บป่วยอยู่

แล้วก็ร่ายรำไปบนศาลแบบนี้
จากนั้นชาวบ้านก็ถามหาสาเหตุของการเจ็บป่วยว่าเป็นเพราะอะไร
แล้วจะต้องแก้ไขตรงไหนยังไงบ้าง
พอหลังจากที่ผู้ป่วยได้แก้ไขตามที่ร่างกายที่ร่างทรงเขาบอก
นะอาการป่วยค่ะคุณ
เป็นไงดีขึ้นเลยดีขึ้นตามลำดับตามลำดับไป
แล้วก็ทำให้เกิดความสบายใจของคนในบ้านด้วย

ความเชื่อแล้วบางทีมันก็เป็นแค่ที่ยึดเหนี่ยวทางใจ
มันทำให้สบายจิตสบายใจ
ความกังวลความเครียดจากโรคมันอาจจะหายไป

โรคบางโรคนะครับบางทีมันต้องรักษาด้วยใจ
มันเกิดจากความเครียดความวิตกกังวล

เป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับชม